ไปรับประทานก๋วยเตี๋ยวกัน อะไรดีครับ

ก่อนหน้านี้พิศนุโลกก็จะได้ยินคำว่าก๋วยเตี๋ยวห้อยขา เออใช่ครับ

เราเคยเราเคยนำเสนอไปแล้วนะคะ
ไม่ได้ทะลึ่งนะคุณผู้ชม

เป็นเก้าอี้นั่งสบายนี่แหละ
เขาเอาไข่มาห้อยเป็นสัญลักษณ์ของร้าน

แต่ว่าทีนี้จะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวจัมโบกันบ้าง
มี สาม ราคา สาม ขนาด

ใหญ่จัมโบ้แค่ไหนไปดูกันค่ะ

อยู่ที่หมู่ที่สิบตำบลท่าทองอำเภอเมืองพิษนุโลกตั้งอยู่กลางทุ่งนาเลยนะ
แต่ว่ามีลูกค้าแวะเวียนมาอุดหนุนไม่ขาดสายเลยค่ะ
ซึ่งเจ้าของร้านก็คือคุณอัศวินแดงวังได้บอกว่าที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
มีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูแล้วก็เนื้อนะแบ่งเป็นสามราคาสามขนาด
ชามเล็ก สามสิบ มาม่าและก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่เนี่ยห้าสิบ ส่วนจัมโบ้สองร้อยไหนคะสองร้อยนะคะ
ให้ลูกค้าสามารถเลือกรับประทานกันได้สะดวก
บางคนบอกว่าเคยประสบปัญหานี้หรือไม่ ไปร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเล็กจังต้องทานหลายชาม ครับ
สรุปแล้วก็ หลายบาทเหมือนกัน ราคาเท่ากับชามชามใหญ่
ใช่ค่ะสองร้อยลูกค้านอกจากสามชามนี้แล้วเขาบอกมีลูกชิ้นลอยน้ำด้วย
มีเมนูอื่นด้วยเกาเหลาหม้อไฟลวกจิ้มก็มี
ส่วนขาเป็ดตุ๋นก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดของร้านนะคะ
ซึ่งจะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์ลูกค้าส่วนใหญ่จะสั่งชามจัมโบ
แล้วก็จะถ่ายรูปกันแล้วก็จะรับประทานร่วมกัน
ภายในชามจัมโบมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่แล้วก็เส้นมาม่า
แล้วก็ผักต่างใส่ไว้ในจานกันอย่างเต็มที่นะคะ

จุดเริ่มต้นบอกว่าเจ้าของร้านนะคะก็คือคุณอัศวินแดงวัง
เขาชอบรับประทานก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
พอโตขึ้นมาชอบทำอาหารอีกก็เลยอยากจะเปิดร้านอาหาร
พอเปิดเอ๊ะตอนเด็กก็ชอบทานก๋วยเตี๋ยวชอบทำอาหาร
เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ ใช่ค่ะที่สำคัญบรรยากาศดีๆนะคะ เปิดเองซะเลย
อยู่ริมแม่น้ำน่านในเขตเทศบาลนครพิษณุโลกด้วย
นี่เปิดพัดลมสักนิดนึงบรรยากาศดีเชียวนะ
ใช่ค่ะไปกันได้นะคะร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านทุ่ง